จากเหตุการณ์ชุมนุมของพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นในพุทธมณฑล
เมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะทำให้วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทย
จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องนี้
เป็นการพูดถึงเรื่องของพระธรรมวินัย
รวมทั้งความเหมาะสมในการเสนอชื่อสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ด้วย
ติดตามการวิเคราะห์ครั้งนี้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
เชิญเลยครับครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ภาพที่เราเห็นอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ในจอโทรทัศน์

เป็นภาพที่มีคนตั้งคำถามกันเยอะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวงการสงฆ์ของบ้านเรา
ที่จริงคำถามนี้ก็ตั้งคำถามมานานแล้วล่ะครับ
ภาพที่พระไปล็อกคอ ทหาร
ถ้าภาษาในโลกออนไลน์ที่เขาส่งสติ๊กเกอร์กัน
เขาจะถามว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
มาถึงจุดที่พระ มาแสดงอาการอย่างที่เห็นในจออยู่ตอนนี้ครับ

ถามว่าต้นเหตุเรื่องนี้มันมายังไง
ต้นเหตุเรื่องนี้ก็มาจากเหมือนกับต้นเหตุหลายเรื่องที่เกิดขึ้น
ความแตกแยกเกิดขึ้นในสังคมไทยนั่นแหละครับ
ความขัดแย้งทางการเมืองในรอบสิบปีที่ผ่านมา
แล้วมาปะทุเดือดเอาในช่วง เสื้อเหลืองเสื้อแดง

ได้ส่งผลให้เกิดความแตกแยกทางความคิดทุกอนูของสังคม
ในครอบครัว ก็มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงเห็นต่างกัน
ในสถานที่ทำงาน ก็มีปัญหาเรื่องเชียร์เสื้อเหลืองเชียร์เสื้อแดง
พูดเรื่องการเมืองกันไม่ได้ต้องห้ามเลยล่ะ
แวดวงนักวิชาการ อาจารย์มหาวิทยาลัย
แต่ก่อนนี้เวลาแสดงความคิดความเห็น โทรศัพท์สอบถามขอความคิดความเห็น
ผ่านรายการวิทยุผ่านรายการโทรทัศน์ ยังพอที่จะหาได้ว่า
ใครบ้างที่ยืนอยู่ตรงกลาง แต่ช่วงหลังๆหายากครับ
เพราะว่าบนหน้าผากนั้นมีตราเหลืองตราแดงติดกันเกือบทุกคน
ความขัดแย้งลุกลามไปถึงขั้นในหน่วยราชการทหารตำรวจก็ไม่เว้นครับ
นี่คือสภาพที่เป็นสารตกค้างมาจากความขัดแย้งในสังคม
ในช่วงที่มีการปะทุดุเดือด ระหว่างเสื้อเหลืองกับเสื้อแดง
จนกระทั่งมาถึงวงการสงฆ์ วงการสงฆ์มีความคิดแตกแยกกันมากในเรื่องการเมืองนะครับ
ถึงแม้ว่ารัฐมนูลเขาห้ามพระมายุ่งกับเรื่องการเมืองพระไปลงคะแนนยังไม่ได้เลยครับ
แต่ว่านักการเมืองเขารู้นี่ครับ ว่าพระลงคะแนนไม่ได้
แต่พระนี่แหละมีอิทธิพลต่อชาวบ้านที่ไปลงคะแนนให้พรรคการเมือง
ฉะนั้นความแตกแยก สังฆเพศในวงการสงฆ์ พอมันเกิดขึ้นมันซึมลึกครับ
หลายวัด พระต่อพระด้วยกัน ก็มีพระเสื้อเหลืองมีพระเสื้อแดง
เจ้าอาวาสหลายจังหวัดเลยครับที่แสดงออกชัดเจนว่า ตัวเองยืนอยู่ฝ่ายเสื้อเหลืองหรือยืนอยู่ฝ่ายเสื้อแดง
ไม่เฉพาะพระระดับลูกวัดหรือระดับเจ้าอาวาสหรอกครับ
พระระดับเจ้าคณะอำเภอ พระระดับเจ้าคณะจังหวัด พระระดับสูงขึ้นมา จนกระทั่งถึง ชั้นราชาคณะ
คนก็รู้ว่าเวลาแสดงความคิดเห็นออกมาองค์ไหนเป็นพระเสื้อเหลืององค์ไหนเป็นพระเสื้อแดง
แต่นั่นเป็นความคิดแตกแยกในเชิงของตัวบุคคล
แต่ว่าวันหนึ่งที่มันลุกลามใหญ่โตก็เพราะว่า
จากความคิดแตกแยกระหว่างตัวบุคคล มันกลายเป็นเรื่องขององค์กรขึ้นมา
มีเครือข่ายวัดที่ใหญ่โตและมีเครือข่ายกว้างใหญ่ไพศาล
ถูกจ้องมองว่า เป็นเครือข่ายวัดที่สนับสนุนการเมืองอีกซีกหนึ่ง
ฉะนั้น เมื่อเครือข่ายของวัดที่ว่านี้ก็คือวัดธรรมกายนั่นแหละครับ
กว้างใหญ่ไพศาลขึ้นมาเรื่อยๆคนที่อยู่คนละฟาก กับพรรคการเมืองที่พระธรรมกายสนับสนุนอยู่
เขาก็มีความรู้สึกว่าปล่อยให้ธรรมกาย ยิ่งใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลมากกว่านี้ไม่ได้ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ฉะนั้นวิธีการสกัดที่จะไม่ให้ยิ่งใหญ่ไพศาลนี้ก็ได้เห็นรูปแบบกันมาแล้วในหลายรูปแบบครับ
ออกมาต่อต้านไปแจ้งความดำเนินคดีคดีคาลางคาสังอยู่ในศาลเยอะแยะไปหมด
นั่นก็เรื่องของเรื่องก็ช่างเถอะเพราะเป็นเรื่องของความคิดเห็นความขัดแย้ง ต่างบุคคล
แล้วมันก็ลามมาถึงการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชท่านผู้ชมก็ทราบนี่ครับ
ฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าแต่งตั้ง สมเด็จพระสังฆราช
เป็นไปตามที่มีการนำเสนอกันอยู่ขณะนี้ก็คือสมเด็จช่วง
ก็มีข้อกล่าวหาว่าสมเด็จช่วงนั้นสนับสนุน วัดธรรมกาย
ฉะนั้นถ้าสมเด็จช่วงเป็นสมเด็จพระสังฆราช
ธรรมกายจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากกว่านี้อีกเยอะ
จะแผ่ล่มเงาปกครอง วงการพระมากกว่านี้อีกเยอะ

ก็คือว่าทำยังไงที่ไม่ให้สมเด็จช่วงขึ้นเป็นพระสังฆราช
เรื่องนี้ก็ลามมาจนถึงภาพที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะให้นำเสนอ สมเด็จช่วง
เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมให้เร็วเป็นไปตามขั้นตอน
แต่ฝ่ายหนึ่งบอกว่ายับยั้งเอาไว้ก่อน
เพราะยังมีคดีความต่างนานาเกี่ยวกับเรื่องรถเบนส์
เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังคารังคาซังอยู่
ฉะนั้นพอคาราคาซังอยู่ก็เกิดภาพอย่างที่เห็นเมื่อสองวันที่แล้วนั่นแหละครับ
ก็คือว่า ฝ่ายหนึ่ง เขาไม่ยอมเขาก็เดินหน้าลุกเข้ามา
อีกฝ่ายหนึ่งก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน
เรื่องนี้จะต้องเผชิญหน้ากันไปอีกนาน
ที่จริงมีคนบอกว่า เป็นเรื่องระหว่างธรรมยุทธ์กับมหานิกาย
ไม่ใช่เลยครับ อย่าไปโทษตรงนั้นเลย
เพราะในชั้นราชาคณะที่ประกอบกันด้วยเป็นกรรมการมหาเถระสมาคม
มีมติเอกฉันตรงกันครับ
ในชั้นราชาคณะที่เป็นมหาเทราสมาคมนั้นเนี่ย
ก็มีทั้งฝ่ายมหานิกายมีทั้งฝ่ายธรรมยุทธ์ไม่มีปัญหากันเลยครับ
ใครที่เข้าใจว่าเรื่องนี้มีความขัดแย้งลึก
ระหว่างมหานิกายกับธรรมยุทธ์ไม่ใช่ครับ

แต่มันเกี่ยวอย่างเหตุผลอย่างที่ว่า
มีเรื่องการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง

จริงอยู่ครับความแตกแยก
ความเห็นต่างระหว่าง ธรรมยุทธ์กับมหานิกายเนี่ย

พวกเราอ่านประวัติศาสตร์อ่านเรื่องหนังสือพิมพ์
เรื่องเรื่องศาสนาเราก็รู้ว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ตั้งคณะธรรมยุทธ์ขึ้นมาไม่ใช่นิกายนะครับ
ตั้งคณะธรรมยุทธ์ขึ้นมาเพราะเห็นว่า
ในช่วงนั้นพระสงฆ์ปฏิบัตินอกลู่นอกทางมาก
มีเรื่องเล่ากันว่าเตะตะกร่อกัน

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งเดินผ่าน
พระยังเตะตะกร่อกันเฉยเลยครับ
จนกระทั่งมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่
ก็ตั้งคณะธรรมยุทธ์ขึ้น แล้วก็มีความเคร่งในเรื่องการป
มากกว่ามหานิกาย มีคนบอกว่ามีความขัดแย้งในวงการสงฆ์
แต่ว่าช่วงหนึ่งก็เกิดความขัดแย้ง
และหลังจากนั้นความขัดแย้งระหว่างธรรมยุทธ์กับมหานิกาย
ก็สลายไปไม่มีปัญหาเลยครับ
เพียงแต่ว่าคราวนี้มันเกิดเหตุเพราะว่า
ผลตกค้างสารตกค้างจากเรื่องการเมือง
มันลามมาจนถึงเรื่องวงการพระ

คือทำการเมืองให้สงบ
คำว่าสงบในที่นี้หมายถึงว่า
ความขัดแย้งความแตกแยกที่เคยเกิดขึ้น
ในช่วงที่มีการตะลุมบอนกันระหว่างเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงนั้น

แน่นอนฮะการเมืองต้องความขัดแย้งแน่นอน
ไม่มีการเมืองที่ไหนที่ไม่มีความขัดแย้ง
แต่ความขัดแย้งต้องอยู่ในกติกา
ฉันชนะเธอรอก่อนเธอชนะฉันรอได้
แต่ถ้ากลับมาแล้วอยู่ในภาวะที่ว่า
ผู้ชนะทำงานไม่ได้เพราะผู้แพ้ไม่ยอม

ความหวังเดียวที่จะแก้ปัญหาวงการสงฆ์ก็คือว่า
ถ้าความขัดแย้งในวงการเมือง
หลังจากการเลือกตั้งไม่กลับมาอย่างเดิมอีก
วงการสงฆ์จะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น
และปัญหาที่เราได้เห็นกันเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา

นี่คือเรื่องที่จะต้องจับตามองอย่างยิ่งว่า
ถ้าวงการสงฆ์แตกแยกกันถึงขนาดนี้

ระหว่างพุทธจักรกับมหาจักรนะ
ระหว่างพุทธจักรอาณาจักรนั้นแบ่งแยกกันชัดเจนครับ
วงการพระก็อยู่วงการพระเราเรียกกันว่าพุทธจักร
วงการ คารวาสก็เรียกว่าอาณาจักรไม่ยุ่งกัน
ฉะนั้นทำยังไงที่จะทำให้เรื่องนี้สมานกันได้นี่
เป็นเรื่องที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ ขอบคุณคุณสุภาพนะคะสำหรับการที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในวงการสงฆ์นะคะก็สืบต่อไปอีกนะคะจนถึง เรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ ครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อป้องกันการเกิดความขัดแย้งเพิ่มขึ้นในสัง